เรื่องแรกที่ต้องเล่ากันเนี่ยโอ้โหคอเล่าเซ็งเลยคุณผู้ชมฮะ
หลังจากก่อนหน้านี้มีข้อเสนอของกลุ่มผู้ประกอบการที่จะขอให้ขยายเวลาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปจนถึงตีสอง
แล้วก็ยกเลิกนะพวกเวลาห้ามขายเหล้าช่วงบ่ายสองถึงห้าโมงเย็น
และให้กำหนดพื้นที่พิเศษเปิดสถานบันเทิงยาวไปถึงตีสี่เนี่ย
ปรากฏว่าคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติมีมติไม่เห็นชอบกับข้อเสนอเหล่านี้ครับ
ทางคณะกรรมการเขาอ้างผลการศึกษาที่บอกว่า
การขยายเวลาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะนำไปสู่การดื่มที่มากขึ้น
แล้วจะนำไปสู่อันตรายเพิ่มอาชญากรรมรุนแรงในพื้นที่ด้วยครับ
ส่วนในทางช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ยังเน้นขับไม่ดื่ม ดื่มไม่ขับนะครับ
เรื่องนี้ใครเห็นในโซเชียลต้องรู้ไว้แต่

ที่เขาแชร์ว่าใส่ถุงเท้านอนแล้วทำให้ตาย
มาโพสต์ไขข้อสงสัยว่าใส่ถุงเท้านอนแล้วมันทำให้ตาย
ไม่เป็นความจริงไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และงานวิจัยมารองรับเลยครับ
เรื่องนี้อ้างมาจากญี่ปุ่นว่าใส่ถุงเท้านอนมาทำให้ไหลตาย
เพราะการใส่ถุงเท้าทำให้ความร้อนระบายไม่ได้
มีผลต่อระบบประสาททำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพ
หมอแหลปเนี่ยเขาย้ำว่าเท้าไม่ใช่เป็นจุดระบายความร้อนจุดเดียวของร่างกาย
จุดอื่นของร่างกายยังระบายความร้อนได้อีกหลายพื้นที่เลย
แล้วก็ต่อให้เผลอนอนโดยใส่รองเท้าคอมแบตอันนี้ก็ยังไม่ตายนะ
นี่แหละฮะหมอแหลปเขาชี้แจงไว้
ฉะนั้นการเสพเรื่องที่เห็นในโซเชียลมีเดียก็ต้องใช้วิจารณญาณ
ก็ต้องหาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มารองรับด้วยนะครับ
ส่วนใครต้องการจะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มกระตุ้นในวันนี้ ยี่สิบสาม ธันวาคม
ทางสถาบันโรคผิวหนังจะเปิดให้ฉีดเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ
และจะปิดให้บริการตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ ธันวาเป็นต้นไป
แต่ไม่ต้องกังวลนะคุณผู้ชมเป็นการฉีดวันสุดท้ายของปีหกห้าเท่านั้น
เพราะทางสถาบันจะย้ายอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์เนี่ยไปให้บริการที่อาคารหลังใหม่
และปีหน้าครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะเปิดบริการฉีดวัคซีนอีกครั้ง แต่วันและเวลาเดี๋ยวจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งครับ